คุณผู้ชมช่วยตามตัวคนขับรถพ่วงคันนี้ให้หน่อยนะคะ
เพราะว่าตำรวจกาลสินเองก็กำลังเร่งล่าตัวอยู่ค่ะ
คนขับรถพ่วงคันนี้ไปขับรถทับคนขี่มอเตอร์ไซค

ไม่พอลากเข้าไปในอู่ข้างทาง

แล้วค่อยถอยรถแล้วขับหนีไป
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เกิดเหตุกันหน่อยค่ะ

ทันทีที่ญาติของผู้ตายเดินมาเห็นสภาพ

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้

ร่างนี้คือร่างของนายสมานการณาอายุห้าสิบสองปีนะคะ

ในสภาพถูกรถเหยียบจนเละค่ะ
โดยก่อนหน้านี้แปดโมงครึ่งเมื่อเช้าเลยนะคะ
มีอุบัติเหตุเป็นรถพ่วงชนเข้ากับมอเตอร์ไซค

กิโลเมตรที่หกร้อยหกสิบเจ็ดที่ตำบลลำห้วยหลัวค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพสมเด็จพร้อมกับกู้ภัย

โดยรถเนี่ยนะคะมันทับร่างของผู้ตาย
ที่ถูกรถพ่วงเหยียบทับไปแล้วรอบหนึ่งคือ

มอเตอร์ไซคันนี้วางทับอยู่
สอบถามคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาเห็นมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ

มาทางเดียวกันนะคะจากตัวอำเภอสมเด็จ

ส่วนรถพ่วงก็อยู่เลนซ้ายตามปกติ

อยู่รถพ่วงก็หักเลี้ยวซ้าย

ก็เลยเบรกไม่ทันหลบไปไหนก็ไม่ได้

ก็ไม่รู้ว่ารู้สึกหรือไม่รู้สึกด้วยนะคะ

บอกคนขับบอกว่าขับรถเหยียบคน

บอกคนงานที่อยู่ในอู่บอกลากศพออกมาให้หน่อย

ขับหนีไปทางอำเภอห้วยพึ่งเลย

ตามภาพเนี่ยนะคะคนงานในอู่เขาถ่ายเอาไว้

เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบรถคันนี้แล้วก็เร่งหาตัวคนขับ

ทะเบียน แปดสอง ห้าสองแปดหนึ่ง นะคะ
ก็สามารถแจ้งไปที่ตำรวจสพสมเด็จกันได้

ติดตามตัวได้ไม่ยากนะคะคุณผู้ชมไป